สนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
ใส่ไข่นะครับ แล้วก็สด แล้วก็อะไรต่อคะ ใหม่ค่ะ ใหม่ เอาเร็วๆ ใหม่สิใหม่ เป็นอะไรเอาทุกวันกันตั้งวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะไม่ค่อยได้เจอ ให้เยอะ
เราเพราะว่าตอนนั้นเขามีถ่ายทอดกีฬากัน

คุณมดดำนี่นะฮะเป็นข่าวที่ดีเลย
คุณได้มีโอกาสเห็นหรือยัง เป็นแบงค์ ยังไม่เห็นเลยอะ
ถูกต้องนะครับคือตอนนี้คุณผู้ชมครับธนาคารแห่งประเทศไทย
ออกธนบัตรที่ระลึก แปดสิบสี่ พรรษานะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ
ชนิดราคาฉบับละ ห้าร้อย บาท
โดยนอกจากจะให้แลกผ่านธนาคารทั่วประเทศแล้วนะครับ
หน้าธนาคารพาณิชย์ที่มีสัญลักษณ์งานเฉลิมพระชนพรรษา
รวมนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เครื่องทั่วประเทศเลยนะครับ
เพื่อป้องกันการโกงราคาของการขายธนบัตรนะครับ
โดยนะฮะให้เริ่มซื้อหรือว่าแรกซื้อเนี่ยนะครับ
ครั้งแรกเลยนะครับคือในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม
เป็นต้นไปนะครับจนกว่าธนบัตรที่ลึกเนี่ยนะครับจะหมดนะฮะ

รู้สึกว่าจะมีการ ทำออกมาเนี่ยนะทั้งหมดเนี่ยยี่สิบล้านฉบับ
ล้านฉบับนะครับก็คือเรียกว่า

ถูกต้องอันนี้เป็นสิ่งที่ดีด้วยนะฮะ
สำหรับภาพด้านหลังธนบัตรนะครับได้มีการเชิญนะฮะ
พระฉายาสาธิสลักษณ์นะครับของสมเด็จพระนางเจ้า

ฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมาร

แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นภาพของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเรานี่นะฮะ

แล้วก็จะมีขนาดทรงทอดพระเนธผลงานศิลปาชีพบางไซด้วย

ตาสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติใช่ไหมแล้วก็ภาพโขนพระราชทาน

นี่มีที่สำคัญมีพระ พระบรมวงศานุวงศ์ก็อยู่ตรงนี้
ด้วยทั้งพระโอรสพระธิดาในตอนพยาวอยู่

คุณว่างเนี่ยคนไทยถ้าสมมุติใครว่างเนี่ย
อยากจะให้มีโอกาสไปดูฉลองพระองค์ของพระองค์ท่าน

คือฉลองพระองค์ของพระองค์ท่านตอนที่พระองค์ท่านเนี่ย

พระองค์ท่านเป็นพระราชินีของโลก

อาจจะเป็นผ้าไหมของแบรนดเนมไปเลย
รู้ไหมฮะเราเพิ่งรู้ว่าพระองค์ท่านเนี่ย

แล้วพร้อมกับการโชว์เครื่องโขนทั้งหมดเลย

แล้วชุดพระองค์ท่านเนี่ยเป็นเป็นชุดที่เอาผ้าไหมไทยนะแต่ทำออกมาแล้วจนถึงวันนี้ยังดูทันสมัยอยู่เลย
มากที่สุดอ้าวอีกเรื่องหนึ่งค่ะตอนนี้นะคะสาวอุดรมหาเห็งคืออะไร ถูก
วันนี้วันที่รอคอยกันมานะฮะไทยรัฐทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

เราบอกแล้วหนึ่งในหกสิบกว่าล้านทั้งหมดกี่ฉบับ
ล้านฉบับป่ะหกสิบหกสิบสาม

ไปนอนบนนั้นมาแล้ว
จะต้องมีโชคต่อไปเพราะตอนนี้คุณมีหนวดมังกรแล้ว คือ

นี่เนี่ยเริ่มออกมาแล้ว

นี่อันนี้สดร้อนเลยนะครับ
ปรากฏว่าเห็นไหมนอกจากจังหวัดอุดรเนี่ย
เขาบอกคนที่อุดรเนี่ยดวงเห็งถูกหวยบ่อย

วันนี้ สิบ ล้านบาทจากการทายผลยูโร สองพัน

คว้ารางวัลที่หนึ่งได้เงินสดสิบล้านบาทรวย
รวยเป็นเศรษฐีใหม่ในพริบตาจากโครงการ
ถ่ายฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก กับไทยรัฐ
ร่วมกับ สิบ บริษัทยักษ์ใหญ่พันธมิตรเป็นสปอนเซอร์นะฮะ
แจกโชคแก่ผู้ร่วมส่งปรายศนียบัตรทายผลเนี่ย
ปิดฉากโครงการทายผลฟุตบอลยูโร สองพันสิบ

ก็ร่วมกับสิบพันธมิตรใหญ่

ใบเตยใบเตย กระแตโอ้ เฮ้ยแองจี้เราไปยืนอะไรกับเขา ใบเตย โห กระแตอาสยามเนี่ยนะ

นี่คุณมดนะ มดนภพัฒน์ แกงส้มแกงคุณแกง มดไง โตโน่โตโน่ส้ม

อันนี้ คุณเจมส์จิคุณเจมส์จิ อ่า เจมส์จิเริ่มหล่อแล้วอะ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

ผู้จับรางวัลที่๑เงินสดสิบล้านบาทแก่ผู้โชคดีจำนวน๑รางวัล
แล้วก็ยังมีหนึ่งล้านบาทอีกสิบรางวัล
เมื่อประกาศรายชื่อนางสาวนัทยาแก้วศรีลาจากอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานี
ทำไมจังหวัดอุดรธานีเป็นจังหวัดที่รางวัลที่หนึ่งไปอยู่ที่นั่นเยอะจังเลยอะ

ก็เดี๋ยวเราจะไปอุดรกันนี่ไง เร็วๆนี้เราจะไป
รู้สึกมูไนท์เป็นเกียรติมากที่กัญชัยให้คิวอะ

คำชโนธ ไม่ไม่ไปคำชโนดแล้วก็เดี๋ยว พญานาค แองจี้ ไปดูมังกรเหรอ ไม่ไปดูมังกร
พญานาคพูดผิดเป็นพญานาค

เป็นเหมือนกับสารที่เขาไปตั้งอยู่กลางถนน

ถ้าเอาออกปุ๊บเนี่ยจะตายคนจะตาย

วันนี้คุณคนอุดรเนี่ยก็ดูรายการนี้เยอะเหมือนกัน

เดือนนี้จังหวัดคุณเป็นจังหวัดที่หนึ่งที่เราจะไปกัน

ฉันอยากไปไหนรู้ไหมถ้าสมมุติฉันจะเลือกคอนเทนต์
คนที่โดนถูกจ้างไปผีจ้างหนัง

รถชนตายอะไรอย่างเงี้ย เราเอาคุณนายม้าไปลองเอาออกมา

เชิญหน่อยสิ เพราะพี่ม้าหนังเหนียว
เอาคุณนายม้าไปถอนสารหน่อย

ขอโทษนะไม่เคยกลัวเลยนะ แต่ นี่ไง

มีอะไรไหม คนสวยก็ต้องไปแก้บนที่พระพรหมสิคะ ที่ไหน

ชะลิตาส่วนเสน่ห์นะคะ

เมื่อวันที่สองนี่แหละค่ะนางก็ไปแก้บนที่เท้ามหาพรมนะคะ
เนื่องจากตอนที่นางเริ่มไปเขาเรียกว่า สมัคร ประกวดนางงาม
ที่นี่แหละพระพรมนี่แหละและเสร็จแล้วเนี่ย
ก็ไปบอกว่าขอให้แบบว่าติดสามสิบคนสี่สิบคนอะไรอย่างนี้
แล้วพอตอนเก็บตัวเนี่ยเขาก็ไปเก็บอยู่ที่โรงแรม

นางก็จะแบบขอให้หนูได้ตำแหน่งนะคะ
พอผ่านกลับมากลับมาอยู่โรงแรมขอให้หนูได้ตำแหน่งนะครับ

ผลปรากฏว่านางได้มงกุฎไปเลย
พอได้มงกุฎก็ถึงเวลาเลยว่าได้เวลาแล้วที่จะต้องมาแก้บนกันเลยทันที
น้องก็แต่งชุดนางบอกว่าเป็นชุดนางในนะฮะ
ตั้งแต่ต้นกรุงรัตนาโกศิลป์กันเลยทีเดียวเชียวนะ
บอกอย่างนี้เลยนะคะว่าเป็นชุดที่แบบว่าก็อย่างที่เห็นนี่แหละนะ
นางนงนางในอะไรก็ไม่รู้นะ
ทำไมผ้าห่มมันเต๋อขึ้นไปถึงขนาดนั้นก็ไม่

แต่วูดดี้ก็เคยไปลำแก้บนใช่ไหม ลำพระพิฆเนศตรงห้วยขวาง ไม่รู้สิเออ
แต่นี่เขาลำอะไรรู้ไหมลำเพลงหน้าภาคนะ
ตระนิมิตซึ่งเป็นเพลงครูสูงมากเลยทีเดียว
เราก็เลยถามไปเลยบอกว่านี่มาแก้บนเพราะอะไร
ก็บอกว่ามาแก้บนเพราะว่าได้ตำแหน่งมาแก้บน
อย่างนี้เนี่ยบนเอาไว้อย่างนี้เนี่ยแล้วก็ขอต่อไปอีกไหม
ที่จะไปประกวดมิสยูนิเวิร์สที่ประเทศฟิลิปปินส์นะปีนี้นะ
นางก็บอกยังไม่ค่ะยังไม่แน่ใจ

แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่นางทำคือฝึกภาษาเอาไว้ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะไป
ต่อสู้กับนางงามประเทศอื่นกันเลยทีเดียว
งามนี่เวลาถ่ายรูปมาแล้วสวยเนอะ
มันผิดกับไม่ใช่หมายถึงนางงามกับดาราผิดกันเนอะ
อย่างดาราเนี่ยมันจะผ่องเนอะ
นางงามนี่เวลาถ่ายรูปออกมาแล้วเป๊ะนะจริง
แต่มีคนส่งไลน์เข้ามาเยอะนะบอกว่าเสื้อเราเนี่ยซื้อจากที่ไหน

เซ็นทรัลเซ็นทรัลเป็นคน

คือก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเดือนนี้นะเป็นเดือนแห่งวันแม่

ก่อนนี้อ่อนแอเดี๋ยวนี้นะผู้ชายจับผู้ชายฉีกขาอย่างนี้เลย ใช่ป่ะ ฉีกงี้เลยนี่ อีบ้า
จะไม่ชวนไปทั้งเรื่องปากเสีย

ตอนนี้เดี๋ยวเราก็คอยลุ้นนะเร็วนี้แหละที่
ว่าทำไมเรื่องที่เบี้ยวขาดตัวดารา
เขาห้ามใช้เขาห้ามยุ่งกันทั้งนั้นจะให้เปลี่ยนนามสกุล
ไม่สรุปนางท้องเหรอเธอ นางท้องไหม ช่วงหน้าเดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้ช่วงหน้าผู้หญิงนี่พอมันท้องได้

ที ใหม่ ยาสีฟันซิสเทมาแอดวานชา

นี่ คลื่นรบกวนสักนิดหนึ่งฮะวันนี้ ไหนอะไร
วันนี้ก็มีการพูดถึงคุณแพทย์คุณเบ้น

มีการขอบคุณทุกการดูทุกการชม

เขาบอกกรุงเทพสิบสี่บวกนะฮะ
ในกรุงเทพมหานครทะลุไปที่ ห้าจุดสี่

เพราะมันหลังจากสงครามนางงามเสร็จใช่ไหม

แล้วมันใช้แล้วมันสนุกมากสนุกแบบ
แล้วขอบอกว่านุ่นสวยมาก

ฉันเป็นหญิงงามเมือง

นี่ละครเรื่องพิษวาสกับเสน่หาข้ามเส้นของช่องวันสามสิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ

รู้แต่ว่าวันไหนออนแอร์กระแสในพันทิพย์เนี่ยแรงจนเว็บแทบล่ม

แม้กระทั่งวันนี้ไปสัมภาษณ์นักร้องที่ร้องเพลงประกอบ
พี่มดพี่เชื่อไหมว่าดาราเขาเจออาถรรพ์กันอะ

ตอนแรกนางไม่เล่นนางคุยกับฉันบอก

แล้วว่าอยู่เนี่ยคือเขาก็ส่งหนังสือมาให้อ่าน

คอสตูมนะเสื้อผ้านั้นละเอียดที่สุดเลย
เป็นของตรงกรุงรัตนกรุงศรีอยุธยาจริงเลย

เขาบอกว่าเหมือนกับว่าในฐานะมีผู้กำกับผู้อำนวยการผลิต
มันเหมือนมีใครไม่รู้มาคอยอำนวยการผลิตมาคอยกำกับผมอยู่อีกทีนึง เพราะละครเรื่องนี้เขาบอกว่ามีอาถรรพ์ทำกี่ยุคกี่ยุคจะมีอาถรรพ์ตลอด เลย เออ

ก็เหมือนแบบว่ารู้สึกเจอกันตลอด

คุณแซ่บมากคุณป้องนวัดอะเนอะ

ตอนสวมแหวนให้อุบลน่ะ พุงห้อยเจอมันสามีอะตอนนั้นฉันขุนไปเยอะหน่อย
ตื่นบ้างก็ได้ตื่นเนอะตื่น
ตื่นตื่น ป้องนวัดนะ ทำไมคุยข่าวอะไรป้องอะไร

ข่าวออนไลน์ไงคุณ

สาวผู้มีอารมณ์เป็นแบบว่าเออนิ่งสงบดูจิตดูใจทั้งวันก่อนเข้ารายการ

อบทำเอาสาวหัวใจสลายเมื่อมีภาพของป้องนวัดเนี่ยนะฮะกับสาวสวยน้ำข้าว
โดยสาวดังกล่าวเนี่ยชื่อเอลน่าคาสโตเรียอน
เป็นสาวฝรั่งหุ่นแซ่บที่หลายคนคิดว่าเฮ้ยกำลังคบหาดูใจอะอะอะอะเชิญค่ะ เคลียร์มาแล้ว เคลียร์มาแล้ว เคลียร์กัน
ที่เกาหลีด้วย อันนี้ต้องจับเข่า
เคลียร์กับสามีเลยบอกว่าตกลงสามี เป็นใคร
คืออะไรพูดมาเดี๋ยวนี้ เขาก็ตอบว่าก็เจอกันที่ชายทะเล นู่นนี่นะ เขาตอบว่า เรื่องอะไรของย่า
โทษนี่ตบปากปากดีนะจ๊ะมึงนี่ เขาบอกว่าเขาบอกว่า มันก็เป็นธรรมดาของผู้ชาย
ฉันก็เลยบอกอ๋อสามีฟันเล่นนะเนาะ
อุ้ยตายแล้วเอาอีกแล้วฟันจะเล่นอีกแล้ว ป้องป้องเขาก็ไม่ป้องเขาทำงี้นี่พระเอกไม่ใช่ผู้ชายเหรอแกไม่เคยฟันใคร สาบาน ไม่ไม่เคย เออ ในเรื่องพี่ป้องในเรื่องพี่ป้องเขาชอบฟันเพราะว่าเขาเป็นนักรบ เออก็เป็นนักรบไง เป็นนาย โถ แองจี้โลกสวยใส่อีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะกระชากหัวบนหัวเธอนั่นน่ะแองจี้ แองจี้ ก็เดี๋ยว เตรียมไว้นะโคโค่ชาแนลก็รอเธอโคโค่ชาแนล เป็นนักรบเขาต้องฟันจริงในเรื่องเขาฟัน ไม่รู้ตัว ป้องประเทศ จะโดนฟ้องแล้วนะ หลายคดีใช่ไหมหลายคดี นี่
กับสาวที่ทะเลนางก็บอกว่าทะเลก็นานแล้วนะไม่ใช่ล่าสุด
อันนี้ไปกับเพื่อนกวนกวนเพื่อนดำน้ำอันนั้นก็เป็นนานแล้วเหมือนกัน
เปิดตัวแฟนต่างชาติป่ะ
เขาบอกว่านี่แฟนแฟนชาวต่างชาติบอกไม่ใช่ก็เพื่อนต่างชาตินั่นแหละครับ
เอาจริงตอนแรกก็เจอก็คุยกัน เราก็รู้สึกดีเป็นโรคจิตเป็นโรคเป็นโรคเป็นโรคสมาธิสั้นหรืออะไรเหรอฮะ
เธอออกไปฉันจะอ่านข่าวป้องนวัดออกไป ออกไป ไป

พวกนี้ก็ย้ำคิดย้ำทำเอาแองจิ้มก็ไปกับเขาด้วยอีบ้า
ออกไป ต่อต่อต่อต่อ

คนอย่างเธอเคยมีคนชม คุณก็อ่านสิเขาฟังกันอยู่
เร็ว ถึงไหนแล้ววะ
ก็ไปเที่ยวกับทะเลกับเป็นเพื่อนกันสาวต่างชาติเนี่ย
ก็ไปด้วยก็ไปเจอกันที่นั่นแหละ
โอกาสพัฒนาตอนนี้ยัง แต่ก็ดูอนาคตกันต่อไป

อ้าวฉันเป็นเมียเขา
เอาเลย ต่อข่าวคุณต่อเลย อีกแล้ว
เนโกะจำ
โอเคนะฮะก็คือสรุปแล้วเนี่ยไม่มีอะไรในกอไผ่ ไม่มี
ไม่มีนะลูกผู้ชายมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละเป็นธรรมดา
โอเคมาเรื่องของเนยเนยนะ

บอกว่าเจออุปสรรคกับผู้ชายชื่อฤทธิกา
กาชัยเป็นพี่ชายของคุณพิษกาชัย
ถูกต้องจริงที่เป็นนักบินอยู่แอร์เอเชียเนอะถูกต้อง

เป็นไฮโซนักบินเขาอยู่แอร์เอเชียนะคนนี้ล้อหล่อ
คือจริงอย่างนี้เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้
ทางด้านฝ่ายของผู้ชายเนี่ย
คือครอบครัวฝ่ายผู้ชายเนี่ยก็เป็นคนออกมาพูดหมดทุกเรื่องราว

เพราะว่าภาพต่างนานาเนี่ย
ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเนยเนี่ย
นิดวอมแวมอะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกว่าแบบ

กับพวกดาราใครจะไปมีแฟนเป็นดารงดารา
เพราะว่าอีกคนนึงเนี่ยเขาชื่ออะไรนะเขาก็ไม่มีอะ
พิชกาชัยเนี่ยเขาก็ไม่มีแฟนเป็นคนบันเทิงด้วยเหมือนกันใช่ ปะเออเออก็ คือพลอยนั่นนะ ถูกต้อง เพชรพลอยแต่ ตอนนี้ เนี่ย เวลาพลอยพลอย ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ เสร็จ ถูก ก็ พลอยไงเพชรพลอยเนาะ พลอยเออ พลอยหอวัง เออ พลอย หอวัง ไงถูก แต่เขาเลิกกันไปแล้ว พลอยหอวังเหรอเอาเป็นแฟนพิษนะพลอยหอวังอ๋อ เป็นแฟนพิษ นะ โอเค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

เรื่องบอกขอดูกันก็เร็วไปทั้งความเร็วไป

คือ ฝ่ายชายจะเลิกให้ ใช้นามสกุลกา ชัย เขา บอกอย่างนี้เอางี้นะ นามสกุลก็ไม่ต้องให้ใช้ด้วยกาชัยและออกไปใช้ชีวิตข้างนอกด้วยกันหมดเลยทุกเรื่องราว
ทำอย่างนี้นี่นะไม่ใช่ว่าครอบครัวใหญ่ดังเขาไม่เคยทำนะ
อยากมีแฟนเป็นดาราดาวโป๊ใช่ไหมเรียนอยู่เมืองนอกใช่ไหม
เอาเลยมีใช่ไหมอยู่ด้วยกันใช่ไหมไม่ส่งเงินไปให้ด้วย ที่อเมริกา
หยุดการส่งเงินไปหากินเอาเองในเมื่อเธอต้องการที่จะมีครอบครัวมีเมีย
ในขณะที่เธอเรียนหนังสืออยู่และฉันต้องส่งเงินไปฉันจะไม่ส่งเงินไป
คนต้องไปทำอะไรรู้ไหมทำอะไรส่งหนังสือพิมพ์ วิ่งส่งหนังสือพิมพ์ตาม
ก็จะรักกันมากขึ้นเนอะ วิ่งส่งหนังสือพิมพ์ตามคนแต่เลิกกันไปแล้ว
พอกลับมาเมืองไทยก็เลิกไปแล้ววิ่งส่งหนังสือพิมพ์ตามนี่
สรุปคือเขาบอกว่าถ้าสมมุติแต่งงานโอเคแหละทำไมอยู่ดีหนึ่งแต่งงานกันเร็วเกิน
สองแล้วก็เฮ้ยทำไมจะต้องเปลี่ยนนามสกุลจะไม่ยกสมบัติให้คือตัดออกจากกองมรดกไปเลย
ทางนี้ออกมาบอกไม่เคยมาเลยไม่เคยไปกินข้าวกับครอบครัวเขาเลย
ข่าวบอกว่าพ่อของคุณฤทธิ์เนี่ยจะไปคุยกับครอบครัวของคุณเนย

จะไม่มีคนทางครอบครัวไปก็มีพ่อไปคนเดียว

นะฮะก็มีทางญาติของทางฤทธิ์เนี่ย

นักข่าวก็เลยไปถามคุณเนยมาแล้วนะครับ
บอกว่ามีญาติของทางคุณฤทธิ์เนี่ยไม่เห็นด้วยไม่ยินดี
ที่เนยจะกับฤทธิ์เนี่ยคบหากันมีแพลนแต่งงานกันได้ข่าวไหม
เนยบอกอันนี้รู้แต่จริงก็ไม่ได้มีอะไรนี่คะ

ถ้าแต่งงานกันเนี่ยญาติของฤทธิ์ก็จะไม่ไปร่วมงานด้วยนะ

พร้อมตัดฤทธิ์ออกจากกองมรดกเลยนะ

เนยตอบว่าก็จริงก็ไม่ได้อะไรนะคะ
ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยทุกอย่างก็โอเคดี

ตกใจไหมคำสัมภาษณ์ของฝ่ายชายในญาติฝ่ายชายค่อนข้างจะรุนแรง
อย่างที่พี่ม้าบอกเขาบอกว่าก็ตกใจนะ
แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะตอนนี้ก็ยังโอเคกันอยู่
ญาติทางนั้นได้ข่าวว่าตอนแรกเนี่ยรีบแต่งเพราะท้อง
แต่ตอนหลังบอกไม่ท้องอีกสรุปว่าท้องหรือไม่ท้อง

ไม่ได้ท้อง ไม่ได้ท้องไม่ได้ท้อง
คิดว่าอะไรเขาถึงไม่ชอบเรา

เพราะว่าก็อย่างที่บอกนะไม่ได้มีอะไรที่เป็นปัญหาเลย
นะครับปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวก็มีการถามต่อไปนะครับ
บอกว่าแบบนี้ตั้งใจจะเข้าหาผู้ใหญ่ของทางฤทธิ์มากขึ้นไหม

ก็ไม่นะคะเพราะทุกอย่างก็ยังปกติ
เคยไปกินข้าวที่บ้านเคยเจอพ่อแม่เขาก็น่ารัก
ก็นี่ไงล่ะก็นี่ก็ฟังสิใช้วิจารณญาณ

เขาบอกว่าคุณเนยเนี่ยเกาะติดคุณฤทธิ์มากเกินไปไหม
ไม่ได้เกาะติดนะคะปกติเนยมีแฟนเนยก็อยู่กับแฟน
ก็เป็นเรื่องปกติที่มีแฟนต้องอยู่กับแฟนเป็นเรื่องธรรมดา
นะเขาบอกญาติของฤทธิ์บอกเลยว่า
คุณเกาะติดฤทธิ์มากเกินไปไม่ได้เกาะติดค่ะเพราะว่า
เอาจริงก็ไม่เคยได้ไม่เคยได้เจอเยอะด้วยเพราะฤทธิ์ก็บินบินบ่อย
เออ ใช่ ฉันไปเจอเขาบนเครื่องบินประจำเลยอะ เขาว่าอย่าง นั้น

เราชอบออกมาเข้าห้องน้ำเพื่อทุกครั้งที่จะไม่บินเลยอะจริง

คบกันสามเดือนแล้ววางแผนแต่งงานเนี่ยมันเร็วเกินไปไหม

นางตอบว่าสำหรับเนยและฤทธิ์มองว่าไม่เร็วค่ะ
แต่คนอื่นอาจจะมองว่าเร็วไปด้วยวัฒนธรรมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าสำหรับเราคือเรารู้ว่าเราคบกับใครรู้สึกยังไงแค่ไหน
เพราะว่าเนยก็ไม่ใช่เด็กที่จะมาคบกันแบบเด็กวัยรุ่นแล้ว
เนยต้องการคบแบบจริงจังแต่งงานมีครอบครัว
เนยอยากมีครอบครัวอยู่แล้วและเนยค่อนข้างมั่นใจ
วันนี้เธอไปเจอนางมีพี่น้องชื่ออะไรนะเธอ

ก็ลุงไปสัมภาษณ์แจมที่งาน ไปรษณียบัตรเมื่อกี้แล้วค่ะ เออเออเออ
นางมาจับด้วยแล้วนางว่ายังไง
ส่วนพี่สาวก็บอกว่าไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อคือไม่ไม่มีความจริงเลยที่น้องท้องคือ
ไม่มีท้องไม่ก่อนแต่งไม่มีแน่นอน กรุณาดูหน้าแองจี้สักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็
แตกเพราะอะไรรู้ไหมนักข่าวแกถามคำถามหนึ่งเนี่ย
เหมือนแบบคุณเนยก็ตอบมาแบบก็งงนะ
เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยข่าวเก่าหรือของเราหรือเปล่าคุณเนย

ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงจะอย่างนั้นแหละค่ะ

คือยังไงคือเมื่อก่อนนางข่าวเก่าคือยังไงแองจี้

ตอนที่ พี่ก้องก็ได้อะ

นางเป็นแฟนกับดีเจภูมิมาก่อนแล้วยังไงต่อ
ก็ตอนนั้นก็มีก็มีเรื่องแบบ
ไม่ชอบเรื่องเซ็กซี่แบบถ่ายอะไรอย่างนี้
คือเมื่อก่อนทั้งคู่อาจจะเป็นความเป็นไอดอลของการแบบว่า
สองพี่น้องที่ต้องแต่งตัวเซ็กซี่เปลี่ยนสีผมเปลี่ยน

ซึ่งก็เน้นในความว่า

น้องเขาเนี่ยก็เคยคุยที่ว่าอยากจะมีอนาคตร่วมกันกับตัวฝ่ายชาย

แต่เขาบอกว่าเพื่อความชัดเจนอะไรยังไงเดี๋ยวรอน้อง
น้องนางไปไหนตอนนี้นางอยู่ไหน ไปต่างประเทศด้วยกันนะ
อ๋อนางไม่อยู่ทั้งคู่อยู่ต่างประเทศด้วยกัน

ไงเออจริงเนี่ยสามเดือน

กลับมากันฮะ ไหนนางบอกนางจะเลิกเล่นไอจีแล้วนางมาแล้วเหรอ ปัน come back
ใช่เพราะตอนนั้นเนี่ยไอ้เรื่องเกี่ยวกับโซเชียลเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องของการใช้ถ้อยคำที่หยาบคายใช่ไหม
ไปมีเรื่องกับน้องน้ำชาชีระนัทใช่ไหม
ที่แบบว่าด่ากันแบบว่าขลมกันเลยทีเดียวนะ

ใช่ก็คือแบ่งเป็นมีสองทีมนะทั้งทีมน้ำชาทั้งทีมปันปัน
ทีมน้ำชาก็มาโวยมาโวยปันว่า
เอ้าทำไมคุณกินน้ำแข็งไปมากไปหรือเปล่าคุณถึงได้แบบว่าพิมพ์ไปแบบนั้น
เธอ รู้เยอะเยอะเนอะ อ๋ อ โอ้ โห โธ่นี่ กูเหนื่อย นั่น ก็วันก่อนเขาทางเนี้ยเขาเอา ข่าวมาให้ อ่าน ผมไม่กล้าพูดอะไรเอง เดี๋ยวโดนฟ้อง เออ เขาอ่านไปกัน แล้วไ ง อืมเออจ้า จ้า นี่เออไม่เป็นไรหรอก perfect เขาเป็นผู้ชายที่ perfect สมบูรณ์ แบบต้องบอกอย่างนี้เลยว่า เออเขาก็ออกมา ขอโทษนะแล้วก็ยอมรับผิดไปแล้ว อ่า อืมอืม อืม

ในโลกออนไลน์อีกครั้งหนึ่งแล้วด้วยนะ

บอกว่าว่าจะเลิกเล่นเลิกเล่นแป๊บเดียวกลับมาเลย

ก็นี่ไง ยังไม่ถึงยังยัง เท่าไหร่แล้ว เกือบเนาะอีกแป๊บหนึ่งนะจะต้องได้สี่ล้านแล้วล่ะ
นางสู้ตายอยู่นะ ได้นางนางคนตามเยอะนะ
นี่ไงใช้ชื่อปันปันอะไร underscore สุธาสุธา
เลอค่าเนอะนั่นแหละอะไรนะประมาณนั้น
เป็นดาราที่มีเหมือนดาราบางคนยอด

มีพอๆกันแต่คนกดไลค์เป็นแสน กดไลค์เยอะใช่ไหม
จริงเหรอ ไลค์เยอะ คนไลค์

เป็นไอดอลของวัยรุ่นอะ

พ่อนางรวยพ่อนางเป็นข้าราชการอะไรอย่างนี้

เป็นคนแบบจริงใจเปิดเผย

แล้วเขาเลี้ยงลูกแบบฝรั่งพอสมควรนะคือ

ก็พี่นีโน่เป็นเพื่อนกับพ่อเขาอะ

แล้วคนเคยจะไปชวนน้องชายนางมาเล่นละครเล่นหนังไง

ก็นางกลับมาเล่นไอจีไงตอนแรกนางบอกนางจะไม่เล่น

ที่ด่ากันวินาทสันตโลนางก็บอกจะไม่เล่นแล้ว

ต้องขอบอกอย่างนี้เลยนะคะว่า
แม่โหน่งสุนิสานะแม่ของน้ำชาเนี่ยนะ
ได้ลงรายละเอียดพรบคอมพิวเตอร์นะ
เพื่อที่จะดึงสติเหล่านักเลงคีย์บอร์ด
พร้อมยกธรรมะสอนใจให้แง่คิดด้วยภาพธรรมะเตือนสติ
นี่ดูนี่เห็นไหม

นี่ก็เลยลงนี่เลยพระราชบัญญัติเนี่ย
พรบคอมพิวเตอร์เลยนะว่าระวังนะ
ถ้ามันสตอบแหลกันเยอะแยะมาก

นางไปว่าลูกนางเยอะอะเนาะ ใช่

เอาจริงนะคราวนี้ แม่นางเอาจริงนะ

แต่จริงแล้วไอ้คนที่ควรโดนฟ้องที่สุดคือใครรู้ป่ะคือไอ้ข้าราชการคนนั้นน่ะที่ไปด่าน้องที่อยู่
ปั๊มน้ำมันที่ ไปด่าเขาทำไมอะไอ้คนนั้นน่ะคุณจะต้องโดนฟ้องแล้วถูกถอดออกจากราชการด้วย เนี่ยนี่ผิดพรบคอมพิวเตอร์เต็มๆเลยนะ เอามาเรื่องวุ้นเส้น จวนละจวนละ ตามอยู่ วุ้นเส้นชาคริตเนี่ยเขาก็ลงมาแล้วเนี่ยเขาแยกกันอยู่เว้ยคงยังไม่หย่าหรอก
รักกันอยู่และขอบคุณข่าวที่ทำให้ได้คิดว่า
แล้วจะมาทะเลาะกันไปทำไมวะ

คือโอเคล่ะนางก็แยกกันอยู่มาสักระยะหนึ่งแล้ว
แต่ไอ้วุ้นเนี่ยมันเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งพอสมควร

ตอนนี้นางบอกว่าทุกอย่างเริ่มดีขึ้นแล้ว

ที่นางถูกชาคริสทำร้ายร่างกายหรือเปล่า ไม่โดนแน่เพราะไอ้

คือเหมือนกับมีการผูกข้อมือแล้วก็ถ่ายรูป
ปรากฏว่าพอคนไปเห็นก็เลยไปผูกเรื่องกันเองว่า
นางถูกชาคริสทำร้ายร่างกาย

เออนะฮะแล้วก็นางก็ยังบอกด้วยนะ
ก็มีเพจใต้เตียงดาราเนี่ยก็ไปบอกว่า
เรื่องของนางเป็นอย่างงั้นเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย

ก่อนนอนนางก้มดูใต้เตียงไม่มีใครอยู่

นางก็คือต่างคนก็ต่างมีคอนโดต่างคนก็ต่าง

มีประสบการณ์ ลิ้นกับฟัน พบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ นะฮะคือจริง ๆ แล้วก็คือไม่มีอะไรคือทุก
สิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาก็เหมือนกับเป็น
จริง ดีแล้วนี่ดีแล้ว เสนอวิธีการง้อเมียที่ได้ผลมาบ้างให้ผู้

ล่ะ ไม่แต่คิดหลัง มันจะต้องมาจากมันต้องมา
จากต้นเหตุก่อนสิว่าผู้ชายทำอะไรผิด เอาวันหลังวันหลังวันหลังหมดเวลา เดี๋ยวพรุ่งนี้ นัดมีเรียแถลงข่าวไง มันถึงจะไป

คุณก็รู้ตั้งแต่แรกคุณก็น่าจะเล่าตั้งแต่แรกเลย

ล่ะเป็นคนเอาเงินไปสวัสดีค่ะ ทำไมอย่างนี้ล่ะ